เพราะขนมันน้อยไง สั่นใหญ่เลยนี่ครับ โอ้ยโอ้ยมัน
คุณผู้ชมครับเจ้าสัตว์แปลกที่เราพูดถึงครับ
ตัวมันยาวประมาณสักฟุตหนึ่งลักษณะและหน้าตา
ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่น้องใบตองบอกว่าเหมือนอะไรนะ
เหมือนหนูผสมตุ่นผสมอะไรไม่รู้

ชาวบ้านนะเขาพูดมานะบอกว่าปากมันเหมือนหมูเลยนะ

เวลาตื่นตกใจมันจะม้วนต้วนเลย

ใช่แล้วน้องใบตองแถมมีหางยาวหัวสีขาวสลับดำ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรอะ

แต่ผู้ที่พบเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้นะครับ
นี่เขาว่ากันว่านี่คนนี้เลยครับ
ก็คือนายอามัดหลงจิหรือว่า
ลุงอมาตย์แกอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่๑๑
ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

อืมคือมองแวบแรกก็เหมือนน้องใบตองที่บอกอะ
หนูแปลกหนูแปลกแน่
ก่อนหน้านี้ครับเขาพบลักษณะแบบนี้มาแล้วสองตัว
โดยทั้งหมดเขาพบในขณะที่ทำความสะอาด
เล้าไก่แล้วมันหลบอยู่ในกระมัง
ครั้งแรกที่พบก็ได้นำส่งให้กับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้มาเจออีก
เขาเลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า
หลังจากนี้จะรอดูว่าตัวแม่มันจะมารับตัวลูกมันไหม

แต่ถ้าไม่มารับแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งให้กับ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
เพราะเขาไม่รู้จริงมันคือตัวอะไรนะ
คาดว่ารูปร่างหน้าตาของมันมองไปมองมาเหมือนตัวสาโท
งงไปกันใหญ่ คือถ้าถ้าพูดถึงสาโทนี่ผมคิดถึงเครื่องเครื่องดื่มเลยนะ

เอาจริงแต่เขาบอกว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเอางี้ละกัน
ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ส่งข้อความมาคุยกับเราได้นะ
บางคนบอกว่าเหมือนอะไรนะเหมือน
อะไรอะคล้าย สมเสร็จผสมอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
คือสีอะก็เหมือนนะแต่ไม่รู้คืออะไรอะ
เอาง่ายเรียกง่ายหนูด่าง
ไม่ใช่หนูด่างไปพูดเดี๋ยวด่างเดี๋ยวเขาไปแห่ซื้อกัน
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขามาบอกอีกทีว่ามันคือตัวอะไรนะ
ค่ะถูกต้องคุณชนะไปดูเรื่องราว